ส่วนเคสนี้ตำรวจบอกมืดแปดด้านจริงค่ะเพราะว่ามีหนุ่มชาวสวนยางนะคะ
เขาใช้ชีวิตอยู่บนขนำบนยอดเขาเนี่ยสิบกว่าปีแล้วเพราะต้องไปดูสวนยาง
ไปดูไร่ทุเรียนนะคะปรากฏว่าคืนที่ผ่านมาค่ะ
ถูกคนร้ายลอบยิงจนเสียชีวิตที่ใช้คำว่าลอบยิงเพราะอะไร
เขานอนหลับอยู่แล้วคนร้ายยิงตอนที่เขานอนนะคะ
หกนัดซ้อนตายคาเตียงแบบนี้เลยค่ะ
เบื้องต้นตำรวจตั้งไว้สองประเด็นว่าถ้าไม่ใช่เรื่องชู้สาวก็น่าจะเป็นความแค้นส่วนตัวนะคะ
สายเมื่อวานนี้ตำรวจสภศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งมา
ว่ามีคนถูกยิงตายในขนำบนภูเขาหมื่นยอดนะคะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ต้องใช้เวลาเดินทางเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะคะกว่าจะขึ้นไปถึงขนำได้
จุดเกิดเหตุที่ห้องนอนค่ะผู้ตายเนี่ยนอนหงายอยู่ในชุดกางเกงขาสั้นสีดำตัวเดียวไม่สวมเสื้อนะคะ
สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดเข้าที่ท้องสามแผลซี่โครงซ้ายสองแผล
แขนขวาอีกหนึ่งแผลรวมเป็นหกแผลผู้ตายคือนายประสิทธิ์ผันแปรจิตอายุสี่สิบสองปีค่ะ
สอบส่วนเบื้องต้นรู้มาว่านายประสิทธิ์คนนี้เนี่ยเขาเป็นชาวสวนยาง
ทุกวันก็จะขึ้นไปนอนในขนำคิดว่าตอนที่กำลังนอนหลับน่าจะมีคนร้ายบุกเข้ามา
ลอบยิงเบื้องต้นตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นคนรู้จักกันด้วยนะคะ
ผู้อำกับการสพศรีชนบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยยังไม่สามารถที่จะระบุสาเหตุ
การก่อเหตุได้อย่างแน่ชัดแต่ก็ตั้งไว้สองประเด็นหลักคือเรื่องชู้สาวกับความแค้นส่วนตัวกับคู่อริในหมู่บ้านค่ะ
ตอนนี้สั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาสาเหตุที่แท้จริงและติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีแล้ว
เมื่อคืนนี้ตำรวจเรียกพยานมาสอบสวนหลายปากเหมือนกันนะคะหนึ่งในนั้นคือนายสุเชษชูดำลุงของคนตาย
เขาบอกว่าตอนประมาณสักตีสองครึ่งเนี่ยเขายืนกรีดยางห่างจากบ้านคนตายประมาณเจ็ดร้อยเมตร
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสี่นัดตำรวจบอกแล้วเห็นคนยิงไหม
เขาบอกอ๋อผมไม่ได้สนใจเพราะนึกว่ามีคนจุดประทัดตอนตีสองครึ่ง
จนกระทั่งสิบโมงครึ่งวันเดียวกันไปที่บ้านหลังเกิดเหตุจะไปยืมกันไกลตัดแต่งกิ่งทุเรียนซะหน่อย
ไปถึงบ้านก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมหลานยังนอนไม่ตื่นสักทีสายโด่งละสิบโมงครึ่ง
ก็เลยไปปลุกโอ้ตอนไปปลุกเนี่ยถึงได้รู้ค่ะว่าหลานถูกฆ่าตายแล้วนะคะ
เราส่งคุณกั้งพัชรวรินทร์ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะ เพื่อไปดูตรงจุดหมู่บ้านใกล้จุดเกิดเหตุนะคะ
ตอนแรกคุณกั้งบอกว่าจะขึ้นไปที่จุดเกิดเหตุด้วยแต่ในพื้นที่เนี่ยฝนมันตกหนักมาก
ตกทั้งวันเลยเลยไม่สามารถที่จะขึ้นไปตรวจสอบพื้นที่บนยอดเขาได้
เพราะทางขึ้นเขาเนี่ยมันจากหมู่บ้านไปถึงยอดเขาระยะทางสามกิโลเมตรอะค่ะ
ต้องใช้รถโฟร์วิลหรือว่าจักรยานยนต์วิบากขึ้นไปเท่านั้นเพราะว่าถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ
นายมณัฐบรรดาศักดิ์สมาชิกอบตฉลองบอกว่าเมื่อวานตอนสิบโมง
ลุงของคนตายโทรมาหาเขาบอกว่าช่วยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบหน่อยหลานถูกยิงเสียชีวิต
ผู้ตายเนี่ยเขามาทำสวนยางพาราและสวนทุเรียนอยู่ในพื้นที่ได้สิบกว่าปีแล้ว
ถ้าถามจากที่เขารู้จักกันเนี่ยคนตายนิสัยดีนะคะไม่เคยทะเลาะกับใครเลย
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นตอนนี้ชาวบ้านภาวะแล้วอะค่ะไม่กล้าจะออกไปกรีดยางด้วยซ้ำ

ช่วงเย็นวันนี้นะคะทางญาติก็ได้ไปรับศพนายประสิทธิ์
มาจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านในอำเภอนพิตำแล้ว
เราได้คุยกับน้องชายของคนตายนะคะคุณพรศักดิ์ค่ะ
เขาบอกว่าพี่ชายไปอยู่ที่สวนยางกับสวนทุเรียนบนเขานานกว่าสิบปีแล้ว
ก็ไปไปมามาจากสวนยางบนเขามาที่บ้านเพราะว่าลูกเมียเนี่ยอยู่บ้านนะคะ
ช่วงสามเดือนที่ผ่านมาพี่ชายต้องเฝ้าสวนทุเรียนตลอด
เพราะว่าเป็นช่วงที่ทุเรียนกำลังผลิดอก
มีสวนทุเรียนอยู่ห้าไร่แล้วก็สวนยางพาราสิบไร่
วันก่อนพี่ชายเสียชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยลงจากเขามาที่บ้านในพื้นที่อำเภอนพิตำ
เพราะไม่สบายพี่ชายก็เลยต้องอยู่ที่ขนำคนเดียว
พอรู้ว่าพี่ถูกยิงเนี่ยก็รีบขึ้นไปดูเลย
สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะมากันสองคน
หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นคนในพื้นที่ที่รู้จักพื้นที่ขึ้นลงเขาเป็นอย่างดี
ถามว่าที่ผ่านมาพี่ชายเคยมีเรื่องกับใครไหมเขาบอกไม่มีเลยจริง
เพราะอย่างเวลาเอาน้ำยางมาขายหรือว่าต้องติดต่อกับใครเนี่ย
เขานี่แหละที่จะเป็นคนเอาน้ำยางลงมาขายด้วยตัวเอง
ถ้าสิ่งที่พี่ชายเคยบ่นก็คงบ่นแค่เรื่องปวดหลัง
และสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็กำลังจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลรามาธิบดีที่กรุงเทพอยู่แล้วอะค่ะ
ตอนนี้อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาให้ได้เพราะถือว่าเป็นการก่อเหตุที่โหดเยี่ยมแล้วก็อุกอาจมากๆ บอกยากแต่ว่ามัน
ตั้งใจให้ประสงค์ถึงชีวิตอยู่แล้วเพราะว่าไม่แต่ทรัพย์สินอะไรเลยครับติดใจครับถ้าแม้นก็คงไม่ให้เจ้าหน้าที่ไปทำการ
พิสูจน์เก็บหลายหลักฐานจนขนาดนี้ครับเพราะว่ามันคนมันเยี่ยมจริงๆครับต้อง ผมคือผมยังทำใจไม่ได้
ขณะเดียวกันนะคะจริงแล้ววันนี้เนี่ยร่างของผู้ตายยังไม่ถูกบรรจุใส่ลงเลยเพราะว่ามันเป็น
ความเชื่อของชาวภาคใต้ค่ะเขาบอกว่าเขาจะไม่บรรจุศพลงลงในวันพุธก็เดี๋ยวญาติญาติบอกว่ารอ
หลังเที่ยงคืนวันนี้พอเข็มนาฬิกาชี้เลขสิบสองปุ๊บ
เขาถึงจะค่อยนำร่างของนายประสิทธิ์ลงในโลงศพเพื่อที่จะทำพิธีกันต่อไปนะคะครับ